สองเนี้ยจะเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการตามที่กรมอุตุเขาบอก
แล้วหนาวไหม เย็นเย็นเย็น ก็ก็รอดู ก็รอดูแต่เรายังต้องไม่ลืมผลกระทบเรื่องของน้ำท่วม
ยังมีอยู่นะชาวบ้านหลายพื้นที่เขายังแช่น้ำอยู่น้ำยังเน่าอยู่
ยังเดือดร้อนอยู่ถึงแม้เตรียมเข้าหน้าหนาวก็ตามไปดูที่แรกกันก่อนที่พระนครศรีอายุทยา
ชาวบ้านบอกว่าน้ำยังท่วมอยู่เลยหน้าหนาวจะมาแล้วเหรอเนี่ยดูสิความทุกข์
ความเดือดร้อนยังอยู่แบบนี้กับชาวบ้านนะฮะที่ตำบลพระขาวอำเภอบางบาน
จังหวัดพระนครศรีอายุทยานะฮะเนี่ยตำบลบางบานเนี่ยนะ
คุณผู้ชมอำเภอบางบานตะบนพระขาวเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยเดือนที่สองแล้วนะ
เดือนที่สองแล้วนะครับนะชาวบ้านยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำท่วมสูง
บางจุดหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรก็ไล่เลี่ยงกันไปนะฮะสูงเยอะนะนะ
โดยเฉพาะชาวบ้านริมแม่น้ำน้อยเนี่ยคือแม่น้ำน้อยเนี่ยมารับน้ำมาใช่ไหม
มันก็เอ่อท้นไปท่วมบ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำน้อยกว่าห้าสิบหลังคาเรือน
ผมเคยไปชุมชนนี้ส่วนใหญ่เขาอยู่ริมแม่น้ำ
ถึงแม้เขาจะมีประสบการณ์ในปีผ่านมาก็ตามแต่ว่าเนี่ย
มันก็เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันเป็นความเดือดร้อนที่อย่าไปเคยชินเลย
จะย้ายบ้านหนีมันก็กะไรอยู่ก็ที่ดินเขาอยู่ตรงนี้
เขาก็ต้องทนอยู่แบบนี้นะฮะชาวบ้านบอกบอกว่าตอนนี้น้ำเนี่ย
คือเราไปถามว่าลดลงไหมน้ำเนี่ยลดลงไหมเขาบอกว่า
มันก็มันก็ทรงทรงอะนะนะฮะแต่ว่าที่ชาวบ้านเขาเสียดายที่สุด
คืออะไรต้นไม้ที่เขาปลูกเอาไว้ พืชผักสวนครัวต้นกล้วย
มันราคาดีเนอะมะมงมะม่วงตายหมดนะฮะ
บ้านคนถูกน้ำท่วมไปหมดไอ้ต้นไม้ที่คิดว่าจะปลูกไว้เก็บผลผลิตไปขายไปกินมันก็ไม่ได้
มันก็ไม่ได้มันก็ตายหมดเลยนะฮะขณะที่ท่านผู้ว่าที่อายุทยาก็ประกาศเขต
ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทธกภัย
ปีนี้ทั้งหมดมีสิบสี่อำเภอทั้งหมดเนี่ยคิดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ
มีวัดหนึ่งร้อยสิบสองแห่งมัศยิตอีกสิบแห่งมีผลกระทบด้วย
ตอนนี้เหลือแค่ที่อำเภออุทัยอำเภอวังน้อย
ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในปีนี้นะครับ
ส่วนพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาประตูสู่ภาคอีสานค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนพื้นที่นี้ก็แปลกนะฝนตกตลอดเลย
ความกดอากาศต่ำหรือว่าพายุพัดมาได้รับผลกระทบทุกครั้ง
เพราะฉะนั้นจุดนี้น้ำลดลงค่อนข้างน้อย
โดยเฉพาะอำเภอพิมายค่ะปริมาณน้ำลำน้ำมูล

ส่งผลให้น้ำที่ไหลเข้าท่วมบ้าน
ก็คือโดยเฉพาะขออภัยนะคะที่วัดป่าบ้านขามค่ะ
ตำบลในเมืองเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม
ยังหนึ่งเมตรอยู่นะคะเห็นไหมคะ

ขณะที่ที่ว่าการอำเภอพิมายสถานีตำรวจภูทรพิมาย
บ้านพักข้าราชการตำรวจอยู่ติดกับน้ำมูลค่ะ

ใครที่จะเดินทางมาติดต่อราชการ
ต้องจอดรถไว้ไกลค่ะเดิน
จอดไว้ริมถนนแล้วค่อยเดินลุยน้ำโอ้โห
โหจะเข้ามาติดต่อราชการค่ะ
เข้ามายังไงคะเนี่ยโอ้โหต้องจอดรถนอกด้านนอกอะนะคะแล้วก็ต้องเดินเข้ามาค่ะ
ส่วนที่โรงเรียนบ้านสำริดตำบลสำริดอำเภอพิมาย
ตอนแรกจะมีกำหนดเปิดเรียนเหมือนโรงเรียนอื่นทั่วประเทศ
ที่รัฐบาลให้เปิดก็คือหนึ่งพฤศจิกายน เปลี่ยนกลางคันเลยค่ะแผน
เนื่องจากปริมาณน้ำในลำน้ำมูลเพิ่มสูงขึ้น
น้ำล้นตลิ่งทะลักเข้าท่วมพื้นที่ภายในโรงเรียน
เป็นครั้งที่สอง ห้องเรียนชั้นล่างทุกอาคารน้ำท่วมค่ะ
เบื้องต้นต้องเลื่อนการเปิดชั้นเรียนออกไปไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
แต่การเรียนในระบบออนไลน์ยังคงมีอยู่นะคะ
เพื่อไม่ให้การเรียนการสอนหยุดชะงักค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งชุมชนค่ะชุมชนบ้านจบกตำบลในเมือง
ถูกลำน้ำมูลไหลเข้าท่วมบ้านเรือนรอบที่๒
เขาบอกว่ารอบที่สองหนักกว่ารอบแรกอีก

ชาวบ้านมากกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนต้องใช้ชีวิตยากลำบาก
ขณะเดียวกัน มูลนิธิพุทธธรรมฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมา
เอาถุงยางชีพค่ะประมาณสามร้อยชุด
แจกจ่ายให้กับประชาชนในชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ

ทางภาคกลางภาคอีสานจะพาคุณผู้ชมลงใต้กันบ้างนะคะ
ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่เบตงในจังหวัดยะลา
คือเมื่อวานนี้สักประมาณบ่ายสามโมงนะคะ
ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยร่วมๆหนึ่งชั่วโมง
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นน้ำจากเทือกเขาเนี่ย
ไหลบ่าลงมาท่วมในเขตเทศบาลเมืองเบตงด้วยนะคะ
โดยเฉพาะบนถนนจันทโรไทย
ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเบตงคือน้ำเนี่ยนะคะโอ้โหดูสิ
น้ำสีแดงนะคะแล้วก็ไหลเข้าท่วมถนนแบบนี้แหละค่ะ

ทำให้ถนนเปลี่ยนไปเป็นคลองในพริบตาเลย
แล้วดูร้านค้าดูบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมถนนสิคะแน่นอนน้ำไหลบ่าเข้าท่วมไปหมดเลยแล้วก็ท่วมอย่างรวดเร็วด้วยชาวบ้านขนย้ายข้าว
กับที่บริเวณหน้าตลาดสดในเทศบาลเมืองเบตงค่ะน้ำเองเนี่ยไหลเข้าท่วมร้านค้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดสดด้วยเหมือนกัน
ทีนี้ร้านค้าถูกน้ำท่วมไปหลายสิบร้านถนนสุขยางแล้วก็ถนนสโมสรนะคะ
อยู่ที่ซอยสามเนี่ยที่นี่หนักทีเดียวค่ะบ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบหลัง
ก็ถูกน้ำท่วมกันไปหมด จากการพูดคุยนะคะ
ชาวบ้านที่เขาพักอาศัยอยู่บริเวณถนนสโมสรซอยสามเนี่ยเขาบอกว่า
คือน้ำท่วมครั้งนี้หนักสุดในรอบห้าสิบปีเลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะอะไรเพราะเธออยู่บ้านหลังนี้มากว่าห้าสิบปีแล้ว
ครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งแรกที่น้ำมาเร็วแล้วมาเยอะ
ท่วมหลายครั้ง เอาละอย่างที่บอกไปแต่ตอนต้นฝนตกร่วมๆหนึ่งชั่วโมง
แต่พอฝนหยุดตกแล้วระดับน้ำค่ะค่อย
ลดลงอย่างรวดเร็วทีนี้เหลือเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ซากดินโครนที่มากับน้ำที่ถูกน้ำท่วมยังคงหลงเหลืออยู่
ชาวบ้านร้านค้าที่ถูกน้ำท่วมก็แน่นอน
มาเร่งทำความสะอาดบ้านเรือนเพื่อจะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
แต่ก็หนักอยู่นะคะดูสิต้องทำความสะอาดกันเยอะเลย
ภาคใต้ช่วงนี้นะคะถือว่าเข้าสู่เข้าสู่ช่วงฤดูมรสุมของภาคใต้อย่างเป็นทางการ ครับอือฮึ
แล้วเขาก็จะตกแบบนี้ไปเรื่อยนะคะโดยเฉพาะพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังนะคะคุณผู้ชม